ได้มีการแต่งตั้งให้พลเอกอักษราเกิดผลนั้น
ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะในการที่จะพูดคุยเจรจากัน

ไม่ทราบว่าใครคือแกนนำตัวจริง
ที่สามารถจะไปคุยกับกลุ่มที่เห็นต่าง
คนที่ไม่เห็นด้วยแล้วสามารถยุติปัญหาได้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคของพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร

เพื่อร่วมแสวงหาแนวทางสันติสุขให้เกิดขึ้น

มาจากหนึ่งในแนวทางแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้

รับหน้าที่ขับเคลื่อนนโยบายจากรัฐบาล

ที่อยู่ภายใต้คณะกรรมการขับเคลื่อน
การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
คือศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้

กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร

และกระทรวงทะบวงกลมต่างๆ

ถูกหยิบยกมาให้ความสำคัญมากที่สุด
และมีการกำหนดกรอบการปฏิบัติอย่างชัดเจน
โดยมอบหมายให้พลเอกอักษราเกิดผล
ประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบก
ซึ่งถือว่าทหารมีบทบาทนำเต็มตัว
รับหน้าที่หัวหน้าคณะพูดคุย
พร้อมกับแผนนโยบายในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยการทำงานจะมีแผนปฏิบัติการชัดเจน
การ คุยกันนั้นเนี่ยขณะนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ
ซึ่งเราอาจจะเห็นว่าเออมันมันใช้เวลานานนะ
แต่ว่าผมก็ต้องเรียนว่ามันคงต้องใช้เวลา
ความพยายามอย่างน้อยที่สุด
เราพยายามเพราะเรามีความตั้งใจจริง
ว่าเราพยายามจะแก้ปัญหาด้วยสันติวิธี

แล้วท่านที่มีอุดมการณ์ต่างๆที่ ไม่ถูกต้องนั้นเนี่ย
ท่านคิดอย่างไรก็พยายามจะปรับความคิด
นะครับแล้วก็พยายามจะฟังข้อคิดเห็น

มีสามข้ออะไรต่างๆนั้นด้วยกันเนี่ย
บางอย่างเรายังคงยังคงยังไม่สามารถที่จะรับตรงนี้ได้

เขาเองก็ยังไม่ได้รับข้อคิดเห็นของเรา

เราก็ต้องการที่จะดูทดสอบ
ให้มีความมั่นใจว่า
การดูแล กลุ่มต่างๆเหล่านี้เนี่ย

ท่านเป็นผู้ที่ได้ ยอมรับ
แล้วก็มีบทบาท แน่ชัดหรือไม่อย่างไรนะครับ

ก็ยังไม่ได้รับการตอบรับ
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือการพูดคุยกันของกลุ่มขบวนการก่อความไม่สงบในพื้นที่
ที่ขณะนี้มีหลายกลุ่มหลายก้อน
ที่พยายามสถาปนากลุ่มของตัวเองขึ้นมา
เพื่อโชว์ศักยภาพว่ามีตัวตนอยู่ในพื้นที่
พลเอกอุดมเดชจึงมอบหมายให้พลโทปราการชลยุทธ์แม่ทัพภาคที่สี่
จัดชุดเข้าไปพูดคุยทั้งในและต่างประเทศ
มีจำนวนทั้งสิ้นรวม สิบสี่ กลุ่ม
โดยมีทั้งกลุ่มเก่าใหม่และกลุ่มเก่า
โดยเฉพาะกลุ่มของนายฮัสซันตอยิป

ซึ่งยังคงมีบทบาทสำคัญกับเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ด้วยเช่นกัน
การพูดคุยสันติสุขถูกจัดวางระบบการทำงานที่ค่อนข้างชัดเจน
มีการขับเคลื่อนเชื่อมต่อกับ เจ็ด กลุ่มงาน
โครงสร้างในการพูดคุยเพื่อสันติสุข
เบื้องต้นได้มีการแบ่งกลไกการขับเคลื่อนเป็น สาม ระดับ
ได้แก่คณะกรรมการอำนวยการพูดคุยเพื่อสันติสุข
ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ทำหน้าที่ในการกำหนดทิศทางและนโยบายในการพูดคุย
คณะพูดคุยซึ่งมีพลเอกอักษรา

ทำหน้าที่ในการพูดคุยโดยตรง

และคณะประสานงานในระดับพื้นที่
มีผอ.รมน.ภาคสี่เป็นหัวหน้าคณะ
ทำหน้าที่ในการสร้างสภาพแวดล้อมให้เกื้อกูลต่อการพูดคุย
การปล่อยตัวแกนนำของอดีตแกนนำกลุ่มขบวนการ
ฉายภาพความชัดเจนที่ทางกองทัพ

มั่นใจว่าจะช่วยส่งผลดีทางด้านการเมืองและมวลชน
เพื่อส่งผลให้การพูดคุยสันติสุขเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งการพูดคุยสันติสุข
และนำสู่การปฏิบัติในพื้นที่
คือการวางยุทธศาสตร์ขั้นถัดไป
เพื่อกำหนดและวางแผนยุทธศาสตร์
การปฏิบัติระยะยาวให้เกิดขึ้น
เพื่อการเตรียมถอนกำลังอย่างชัดเจน
และการบริหารจัดการกลไกตามปกติของภาครัฐ
และการก้าวสู่สันติสุขอย่างแท้จริง
เพื่อสร้างการปรองดองให้เกิดขึ้น
ซึ่งเป็นความตั้งใจของผลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
และเลขาธิการคณะรักษาความสงบแห่งชาติ